ประเด็นที่มีข้อสงสัย ว่ายังมีความผิดอื่นอีกไหม
ถ้ามีนะไม่ใช่ว่าแปดคนเก้าคนสิบคน
กี่คนก็ดำเนินคดีหมดไม่ว่าจะเป็นลูกใครหลานใครนะ

สุดท้ายที่มีการพูดถึงว่า
ทำไมไม่แจ้งข้อกล่าวหา ไต่ตองสักที กำลังดำเนินการอยู่
ถ้าข้อเท็จจริงมันไปถึง

เราเดินคดีแน่นอนนะครับ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ที่จริงสองแปดแปดกับสองแปดเก้าเนี่ย
ที่ไต่ตองเนี่ยอัตราโทษสูงสุดคือประหารชีวิตเหมือนกันละ
แต่ ข้อเท็จจริงมันแตกต่างกัน

หมายความว่ามีความคิดพิจารณาวางแผนเตรียมการมาก่อน
ผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ

สมมติข้อเท็จจริงฟังได้อย่างนั้น

ถ้ามีข้อเท็จจริงปรากฏว่าน้องโทรไปหาเขาบอกว่า
เดี๋ยวเตรียมอาวุธมาฆ่ามาเลยนะ
อย่างนี้ชัดเจนว่าไตร่ตรอง
แต่ถ้าโทรบอกว่ามาช่วยกันหน่อย
นะครับกำลังมีเรื่องทำร้ายร่างกาย
หรือมีมีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งกันดังกล่าว
ยังเท็จข้อเท็จจริงยังไม่ชัดเจนว่า
เป็นการเตรียมการมาเพื่อจะมาฆ่าผู้อื่นหรือยัง

ผมถึงกราบเรียนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็คงจะเป็นอีกครั้งหนึ่ง
ที่อยากจะทำความเข้าใจให้กับสื่อมวลชน
ได้รับรู้รับทราบว่า
ถ้าเราแจ้งข้อกล่าวหา
เกินความเป็นจริงตามพฤติการแห่งคดี
หนึ่ง เราไม่ใช่มืออาชีพ เราไม่ใช่มือ ไม่ใช่การสอบสวนอย่างมีหลักอย่างมีมาตรฐาน เป็น
การแจ้งข้อกล่าวหาโดยปราศจาก การใช้ดุลพินิจที่เหมาะสมหรือไม่
เพราะ หลักฐานณเวลาเนี้ย กำลังแสวงหาอยู่ว่า ถ้อยคำเหล่านี้หรือเจตนาเบื้องต้นเนี่ย
คนที่มาร่วมกันกระทำความผิดเอามีดเอาไม้มาเนี่ย มีเจตนาจะจะมาฆ่าผู้ตายเลยหรือยัง
ถ้ามีหลักฐานชัดเจนเราจะแจ้งทันที ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
แต่ถ้ายังไม่ถึงณเวลานี้ถามตรงๆมีถึงยังไม่รู้ยังไม่ถึง นะครับมีแต่เพียงว่า
แล้วผู้ต้องหาก็ให้การแต่เพียงว่าให้มาช่วยกันเฉยๆ
ไม่ได้ให้มาฆ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะแจ้ง เกินความเป็นจริงตามพฤติการแห่งคดี
หนึ่ง นอกจากจะถูก สังคมตาหน้าว่าตำรวจทำงานโดยอาศัยไม่มีหลักฐานชัดเจน
ทำงานโดยอาศัยกระแสหรือความรู้สึก
ประการที่สองผลเสียหายจะเกิดขึ้นไหม เกิดกับผู้ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา
ถ้าเป็นญาติพี่น้องเรา นะฮะถ้าเป็นพรรคพวกเรา
ผมก็ว่าเมื่อตกเป็นผู้ต้องหาเมื่อไหร่นะสิทธิเสรีภาพหมดไปทันที
จะต้องถูกควบคุมตัว จะต้องถูกดำเนินคดี
ทุกข์เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ต้องหาหลักทรัพย์มาประกัน
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนด้วยความเคารพว่า
ผมไม่อยากให้สังคมเข้าใจสับสน
และอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในการทำงานอย่างมีมาตรฐานของเรา
เพราะเราเองเนี่ยเรายืนหยัดยึดมั่นในการทำงานนะฮะอย่างมืออาชีพ
การแจ้งข้อกล่าวหาจะต้องมีหลักฐานพอสมควร
เชื่อได้ว่าเขาน่าจะได้กระทำความผิดตามข้อกล่าวหา
ไม่ใช่แกล้งข้อหาไปเรื่อยเปื่อยโดยปราศจาก หลักฐานที่ชัดเจน
เพราะนอกจากเราจะใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบแล้ว
อาจจะต้องถูกดำเนินคดีหรือไม่ในข้อหา
ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบตามมาตราประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
หรือ ประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อย หนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี
ส่วน สองร้อย เนี่ย จำคุก หนึ่งถึงยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต
เพราะไปแกล้งคนอื่นให้ได้รับโทษมากขึ้นหนักขึ้น
นั่นคือสิ่งที่อยากจะกราบเรียนพวกเราให้เข้าใจในเบื้องต้น